โจรที่ไปปล้นร้านทองกลางเมืองจันทบุรี

เพราะว่าทนแรงกดดันไม่ไหว
เจ้าตัวเองรับสารภาพทำลงไป
เพราะว่าเครียดเรื่องของการเล่นหุ้น

และที่สำคัญคนก่อเหตุเนี่ยเป็นจ่าทหารเรือด้วยนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่ไปก่อเหตุ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ สามสิบ สิงหาคม
ตำรวจสภเมืองจันทบุรีเขารับแจ้ง

ว่าคนร้ายเข้ามาปล้นอย่างอุกอาจ
ที่จอดอยู่ในวัดจันทรารามเนี่ยห่างจากจุดเกิดเหตุไปสามร้อยเมตรแล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจไปพบเนี่ยค่ะเป็นรอยเลือดของคนร้ายแล้วก็กระสุนปืนออโตเมติกสองปลอกตกอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ด้วย
อันนี้ก็เป็นหลักฐานที่นำไปสู่การจับกุมได้ ล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.เมืองจันทบุรีเขาก็ร่วมแถลงข่าวหลังคนร้ายเนี่ยทนแรงกดดันไม่ไหว
ตัวในช่วงเที่ยงคืนของวันที่สามสิบสิงหาคมในการแถลงข่าวไม่ได้นำตัวผู้ต้องหามาด้วย
แต่ว่าทราบชื่อคือจ่าเอกประทีปหรือว่าต้นฟองจางวางอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นโจรปล้นแบงค์
ปัจจุบันเนี่ยรับราชการเป็นทหารเรือเนี่ยนะคะ แล้วก็มีการนำของกลางมาด้วยนะคะ เงินสดเนี่ยหนึ่งแสนบาท
ปืนพกสั้นออโตเมติก เก้า มิลลิเมตร พร้อมเครื่องกระสุน แล้วก็ชุดที่ผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุในชุดนี้
ตำรวจเปิดเผยว่าหลังสอบปากคำจ่าเอกประทีปสารภาพนะคะว่าลงมือก่อเหตุครั้งนี้จริงๆ
มูลเหตุที่มามอบตัวเป็นเพราะว่าเครียดหลังก่อเหตุไปแล้ว กลัวจะทำให้ครอบครัวและวัดและก็ต้นสังกัดในเสื่อมเสีย
มาสำนึกได้ภายหลังสาเหตุที่ทำลงไปเพราะว่าเกิดจากอาการชั่ววูบที่คิดไม่ตกเรื่อง
ปัญหาจากการเล่นหุ้นจนต้องมาก่อเหตุ
ภายหลังผู้ต้องหาได้เข้ามอบตัวแล้วก็สอบปากคำเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลทหารมณฑลทหารบกที่สิบเก้าจังหวัดสระแก้วนะคะ
ส่วนในรูปสำนวนคดีก็มีการแจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืนและยานพาหนะค่ะ